คุณผู้ชมค่ะที่ฉันยังคงจะต้องปั่นเป็ด

เพราะว่าแม้ว่าฝนจะลดลงแล้ว

ยังไม่สามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ
แล้วแถมช่วงที่ปั่นเป็ดไปทำงานเนี่ยนะ
ปะทะหน้าด้วยเป็นลมเย็นนะคะช่วงเช้าแบบนี้คุณผู้ชม
แสดงว่าพื้นที่ประเทศไทยช่วงนี้เมื่อไหร่นะ
กรมอุตุนิยมวิทยาจะประกาศว่าเข้าสู่ช่วงฤดูหนาวอย่างเป็นทางการ

โดยเฉพาะทางตอนบนของประเทศนะคะจะเห็นว่าภาคเหนือ
ภาคอีสานยอดดอยยอดภูนะช่วงเช้าเช้าแบบนี้
อุณหภูมิไม่เกินยี่สิบองศาเซลเซียสหรอก
และช่วงภาคกลางเนี่ยเช้าไม่เกินยี่สิบห้าองศาเซลเซียส
แต่วันนี้บอกก่อนนะคะว่าช่วงบ่ายอุณหภูมิอาจจะสูงขึ้นเล็กน้อยค่ะ
อุณหภูมิที่สูงขึ้นแบบนี้นะคะมันมาจากลมหนาวจากประเทศจีนไง
ลมหนาวนี่เขากดนะคะกดลมมรสุมรวมถึงร่องฝนให้ต่ำลง
เวียนไปเวียนมาอยู่ที่เดิมนะคะแถวภาคใต้
ทำให้ภาคใต้ช่วงนี้ฝนตกชุกเหลือเกินนะคะ
เน้นแถวทางตอนกลางเนาะวันนี้เนี่ยตกตั้งแต่เช้าเลยนะคะ
จะเห็นว่าแถวแถวประจวบคีริคันจนถึงระนองแม้ตก
ไม่ใช่ตกเฉพาะช่วงเช้าอย่างเดียวตกได้ตลอดทั้งวันเลยค่ะ
เน้นช่วงเย็นเย็นและจะเห็นว่ามีฝน
ในทะเลอันดามันด้วยแล้วฝนในทะเลอันดามันนี่แหละ
ที่จะทำให้คลื่นสูงสูงกว่าเมื่อวานอีกนะคลื่นอะ
จะเห็นว่าตรงเห็ดที่เป็นสีม่วงเห็นไหมคะ
นั่นคือจุดที่มีฝนค่ะคุณผู้ชมจุดที่มีฝนนี่คลื่นสูงมากกว่าสามเมตรเลยนะ
น่ากลัวค่ะเรือเล็กงดออกจากฝั่งไปก่อนเนาะ
ส่วนอ่าวไทยตอนบนคลื่นสูงเหมือนกัน
การเดินเรือระมัดระวังด้วยนะคะ
คุณผู้ชมวันนี้พายุเนศาสตร์เข้าไปถึงไหนแล้วอะ
เอามาติดตามเขาหน่อยนะคะวันนี้พายุเนสาด คาดว่าจะขึ้นฝั่งที่ประเทศเวียดนามตอนบนน่าจะช่วงสายๆถึงช่วงเที่ยงๆค่ะ
แต่มีข่าวดีที่เราคาดหวังแล้วก็อยากจะให้เป็นแบบนั้นนะคะ
ก็คือลมหนาวที่เขาลงมาถึงประเทศไทยช่วงนี้กำลังแรง
เขาน่าจะทำให้เจ้าพายุเนศาสตร์สลายตัวไปอย่างรวดเร็วค่ะ
แต่ก็อย่าลืมนะภาคเหนือภาคอีสานเนี่ยอาจจะมีฝนปล่อยลงมาบวกกับลมหนาว
ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพแล้วกันนะคะ
ใครที่ไปเที่ยวภาคเหนือช่วงนี้หวังจะไปดูทะเลหมอก
ถ้าทะเลหมอกดูตามปกติต้องดูที่ไหนดูที่หน้าผา
แต่ถ้าจะให้ฟินฟินต้องไปที่นี่ค่ะที่เชียงรายค่ะ
เพราะว่าเขามีสกายวอล์กเอาไว้ชมวิวแบบสามร้อยหกสิบองศา
ที่วัดพระธาตุผาเงาอำเภอเชียงแสน
ยืนไปเลยเนี่ยเดินไปเลยที่เป็นทางเดินชมวิวสามร้อยหกสิบองศาเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่ามันอยู่ริมแม่น้ำโขงสวยมากเห็นไหมสวยจริงเนาะ
ไม่ต้องยืนบนหน้าผาและยืนดูแบบหวาดเสียวบาดเสียวแบบนี้ก็สวยนะคะ
แต่ว่าจะเปิดพรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสี่ ตุลาคม
ทำไมเปิดน้อยจังอะเปิดให้ sample sample ก่อน
เดี๋ยวจะเปิดอย่างเป็นทางการช่วงปลายเดือนค่ะ
ทีนี้นอกจากเชียงใหม่เชียงรายเขาจะอากาศดีแล้ว
พิษนุโลกที่เรียกสั้นว่าพิษโลกพิษโลกเนี่ย
โลกอากาศก็ดีนะไปเดินตลาดกันหน่อยค่ะ
นี่คือตลาดหนึ่งร้อยยี่สิบปีชุมชนวังทองอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลก
เทศบาลวังทองเขาสร้างเป็นแลนด์มาร์คใหม่นะคะ
ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้ไปชิมช็อปแล้วก็ไปถ่ายรูปภาพสตรีทอาร์ต
เขาบอกว่าอย่างนี้นะสตรีทอาร์ตบนฝาไม้เก่า
โบราณผนังสังกษีและกำแพงปูน
ภาพที่เขียนก็จะเป็นประมาณภาพประเพณีวัฒนธรรมวิถีชีวิตของชาวบ้าน
ในช่วงหนึ่งร้อยปีที่ผ่านมา
แหมชิวจังเลยอะดูดีจังเลยอะเดี๋ยวต้องไปแล้วค่ะต้องไปเช็คอินแล้วค่ะ